ก่อนที่ว่าผมจะขึ้นรถทุกครั้ง
ผมก็จะตรวจว่าสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ใช่ของผมเนี่ย

คือก็ อืม เจ้าเจ้าหน้าที่ก็ว่าเอาก็ถ้า เอาที่ว่าไง ตอนเจอ
งั้นก็ คือสรุปเลยนะ ก็คือ
เจ้าหน้าที่ก็ทำการเขาเรียก

พูดอะไร อ๋อก็คือว่า คือ

มีกล้องใช่ไหมบอกว่ามีบันทึกข้างในไหมอะไรแบบนี้นะ
ผมว่าบันทึกข้างในครับ
พอบอกว่าบันทึกข้างในก็ดีจะได้เป็นหลักฐาน
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ ถ่ายเอาเอาโทรศัพท์นะครับ
ก็หยิบโทรศัพท์ถ่ายรูปของกลาง
ถ่ายรูปของกลางซึ่งถ่ายรูปใกล้หนึ่งรูป
แล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปที่นั่งนั่งนั่งอยู่บนเบาะคนขับนะครับ
ก็ถ่ายระยะมองเห็นแบบนี้หนึ่งรูป
ก็คือหมายความว่า ยาบ้าเม็ดนี้ มันอยู่ในที่ที่
เมื่อขึ้นนั่งบนตำแหน่งคนขับ เอียงคอไป
เอียงคอมองไปทางด้านซ้าย อยู่โคนเบาะ

ขาเบาะนั่งคนกลางวางอยู่มองเห็นได้ชัดเจน

ใช่ไหม ว่าทำไมเขาถึงสงสัยผม

ทุกๆครั้งที่พี่ผ่านด่านนี้โดนเรียกตลอดไหม
ก็บางครั้งก็เรียกบางครั้งก็ไม่เรียก

มีรถสัญจรน้อยเพราะมันเป็นมันเป็นช่วงดึก
ก็เลยเจ้าหน้าที่เลยขอทำการตรวจค้นผม
คล้ายๆจะเป็นลักษณะพิเศษ
ถ้าหากว่าวันปกติวันปกติที่ผมขับขับขึ้นมาส่งของ
ก็คือมันจะไม่ดึกขนาดนั้น
ขณะที่จับกุมครั้งแรกเนี่ย ถ้าไอ้

มีแต่คีบยาเนี่ยเอาใส่ถุง
หรือว่าคนนี้มีก็แปลว่าเป็นของคนนั้น

เพราะว่าลักษณะยาเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่า

ลักษณะว่า พร้อมที่จะเอาไปใช้งาน

อยากให้มีการตั้งกรรมการส่วนกลาง

วันนี้เราต้องอยากให้มีตั้งกรรมการส่วนกลางไป

เพราะว่าคลิปเนี่ยมีการตรวจค้นแล้ว นะฮะ